ต่อที่เรื่องของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
แต่นี่เป็นรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ

ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเดินทางไปแล้วนะครับ
แต่เมื่อวันที่ผ่านมาก็มีการไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการสำคัญที่แฟนบอลชาวไทยนะครับให้ความสนใจมากนะครับ
ชุดนี้ก็คุมทีมโดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอน
รวมถึงก็มีโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐเป็นผู้ช่วยนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ทางสตาร์ฟโค้ดรวมถึงนักเตะ ทีมชุดนี้นะครับ
ก็เดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อเตรียมความพร้อม
ก่อนออกเดินทางไปทำการแข่งขัน
ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
รอบคัดเลือกนะครับที่ประเทศมองโกเลีย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ซึ่งจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้แล้วเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ
ซึ่งทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะกุญซือของทีมชุดนี้ก็
กล่าวว่าเรื่องของการเดินทางไปมองโกเลีย
เรื่องสภาพอากาศแล้วก็อุปกรณ์ต่างทีมเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับ
ที่นั่นก็จะมีการเตรียมทีมฝึกซ้อมประมาณ สี่ถึงห้า วันด้วยกันนะครับ
ซึ่งทางโค้ชโย่งเองก็เชื่อมั่นในตัวนักเตะทุกคนเลยนะครับ
มีเวลาเตรียมทีมน้อยแต่ก็ยังเชื่อมั่นในนักเตะชุดนี้นะครับนะครับ
โปรแกรมกันหน่อยนะครับก็จะแข่งขันยี่สิบห้าตุลาคม
นะครับ สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
นัดแรกพบกับเจ้าภาพเลยนะครับมองโกเลีย
แล้วก็ยี่สิบแปดตุลาคมแข่งขันสิบสี่นาฬิกานะครับ
พบกับสปลาวแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
นาฬิกาก็จะพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับ
ก็ส่วนควันหลงเกมเจลีกเมื่อวานนี้นะครับ

ของชนะทิพย์สงกระสินไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
หลังจบเกมทางชนะทิพย์ได้โพสต์รูปคู่กับธีรทรนะครับ
ครับก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าอาจจะไปเล่น
ให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึกอาเซียนคัพนั่นเองนะครับ
ก็รายการนี้จะแข่งขันในวันที่ห้าธันวาคม
ถึงหนึ่งมกราคมปีหน้านะครับที่ประเทศสิงคโปร์